หลายคนน่าจะติดตามกันอยู่เหมือนกันสำหรับสถานการณ์การชุมนุมนะคะ
เพราะว่าเขามีการนัดหมายกันตั้งแต่
บ่ายสามโมงตรงแล้วที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
เดินเท้ามาที่หน้ากองพันธหารราบที่หนึ่ง
มาถึงตอนหกโมงเย็นก็มีการชุลมุนกันเล็กน้อยเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวเรารายงานสดอยู่ตรงสถานที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
ติดตามรายงานกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้เลยค่ะ
ค่ะคุณอรัชพรคุณเขมสอนค่ะสามชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
ที่กลุ่มรีเด็มได้รวมตัวกันบริเวณด้านหน้ากรมฐานราบที่หนึ่ง
เพราะว่ามีการเคลื่อนตัวออกจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ตอนนี้ไปดูภาพบรรยากาศ ล่าสุดกันเลยนะคะ
กลุ่มมวลชนนะคะได้ทยอยเดินทางไปรวมตัวกันที่ด้านหน้ากรมฐานราบที่หนึ่งค่ะ
แม้ว่าจะมีตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็แนวรั้วรวดน้ำกั้นไว้นะคะ
อีกทางฝั่งถนนเลนซ้ายสุดนะคะไม่ให้กลุ่มมวลชนได้เดินหรือว่าได้ล่วงล้ำเข้าไปในเขตห่วงห้ามใน การชุมนุมในครั้งนี้นะคะ
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะก็มีความพยายามที่จะยกเอาตู้คอนเทนเนอร์ออกนะคะ
เพื่อที่จะเปิดทางให้ทางมวลชนนะคะได้เข้าไปได้ใกล้ที่สุดค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่ด้านหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะ
ก็มีการปะทะกันระหว่างตำรวจควบคุมฝูงชนและก็กลุ่มผู้ชุมนุมที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้นะคะ
ที่สุดแล้วนะคะก็มีการเจรจากันตำรวจก็ยอมที่จะถอยร่นมีการถอยรถฉีดน้ำออกไปนะคะ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะก็มีการขอร้องนะคะว่าไม่ให้มีการใช้ความรุนแรงหรือมีการฉีดน้ำค่ะ
รวมถึงนะคะที่ด้านหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะก็มีการพบปอกกระสุนยางสาม สาม สามอันค่ะ
ตกอยู่ตรงที่พื้นนะคะซึ่ง ก็มีการทางกาดค่ะก็มีการเก็บขึ้นมาเพื่อที่จะให้สื่อมวลชนได้ดูค่ะ
แต่ที่สุดแล้วนะคะหลังจากที่มีการ วุ่นวายชุลมุนกันเกิดขึ้นนะคะทาง ตัวแทนกาดค่ะ
ก็ได้มีการแจ้งกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะรวมถึงมีการแจ้งผ่านวิทยุสื่อสารค่ะ
ว่าวัตถุประสงค์ของการเคลื่อนขบวนมาชุมนุม ที่ถนนวิภาวดีขาออกในครั้งนี้นะคะ
ก็เพื่อต้องการที่จะมาเรียกร้อง ที่ด้านหน้ากรมฐานราบที่หนึ่งค่ะการไปรวมตัวกัน
แล้วก็ มีการประทะกันที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลฐานทหารผ่านศึกนั้นนะคะ
ไม่ใช่เป้าหมายอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะขยับแนวไปรวมตัวกัน
อย่างที่เห็นนะตอนนี้นะคะทางมวลชนทุกคนนะคะก็ มีการทำตามที่ที่ตัวแทนกาดนะคะ
ได้มีการแจ้งนะคะก็มารวมตัวกันที่ด้านหน้ากรมฐานราบที่หนึ่ง
มีการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะแต่ว่าบริเวณเลยตรงทางเข้าประตูกรมฐานราบที่หนึ่งอะค่ะ
ก็มีแถวของตำรวจควบคุมฝูงชนประจำการอยู่เหมือนกันนะคะที่เราเห็นไฟอยู่ระยะไกลนั้นนะคะ
ก็จะเป็นไฟของทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการตั้งแนวของตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่หน้าจุดนั้นค่ะ
ส่วนเรื่องของการจราจรนั้นนะคะตั้งแต่ ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
วิภาวดีค่ะออกที่จะมุ่งหน้าแยกสุธิศาลมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าวนั้นนะคะ
ก็ไม่สามารถที่จะใช้การได้ค่ะรถยนต์บางส่วนนะคะ
ที่ต้องการจะใช้ทางด่วนช่องด้านในสุดนะคะทางยกระดับอุตราพิมุกนะคะ
ก็ ยังใช้ไม่ได้นะคะมีเพียงบางคันเท่านั้นนะคะ
ที่มีความจำเป็นที่ ที่จะต้องใช้อะค่ะทาง กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็มีการอำนวยความสะดวกเปิดทางให้รถได้วิ่งขึ้นไปใช้บนทางด่วนค่ะ
สามชั่วโมงกว่าแล้วนะคะยังไม่มีทีท่าว่าการเรียกร้องการชุมนุมในคืนนี้นะคะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแจ้งกำหนดการอย่างไรนะคะนอกจากนี้ค่ะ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

เราจะขึ้นภาพสดเอาไว้ที่มุมจอแบบนี้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะแต่มา